คุณผู้ชมคะนอกจากเราดูสายการบินของประเทศต่างแล้วที่บ้านเรา
อยากพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิหน่อย
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราไปติดตามบรรยากาศตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
เมื่อคืนนี้นะคะนักท่องเที่ยว ห้าพัน กว่าคนโอ้โหวุ่นวายมากเลย
ตกค้างอยู่ที่สนามบินใช่ เพราะว่ายกเลิกเที่ยวบินแบบกระทันหัน
แต่ทีนี้เช้านี้เราก็ตรวจสอบนะคะจนถึงเวลานี้ค่ะ
คุณผู้ชมปรากฏว่าสายการบินไทยมีการแจ้งประกาศ
ให้บริการเที่ยวบินยุโรปได้ตามปกติแล้วนะคะ
เมื่อตอนสิบโมงเช้าที่ผ่านมาก็ทำให้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่
ก็เริ่มเช็คอินแล้วก็เดินทางกลับประเทศ

เพราะว่าบรรยากาศที่สุวรรณภูมิเขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวอยู่ ห้าพัน กว่าคน

ซึ่งบริเวณเคาน์เตอร์เอจุดเช็คอินของสายการบินไทย
เท่าที่ประเมินด้วยสายตาผู้สื่อข่าวก็บอกว่า
นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ต่ำกว่า สองพัน คน
เรื่องนี้นะคะเราก็ไปสอบถามหนึ่งในผู้โดยสารที่ตกค้าง
วัยหกสิบสี่ปีก็ได้บอกกับผู้สื่อข่าวนะคะ
ว่าได้เดินทางมาต่อเครื่องที่ประเทศไทยตั้งแต่เมื่อคืน
แล้วก็ไม่สามารถที่จะต่อเครื่องเพื่อกลับไปยังอังกฤษได้
สายการบินก็ได้ส่งตัวเขาไปที่โรงแรมใกล้เคียง
ก่อนที่จะเดินทางมาที่สนามบินเมื่อช่วงเช้า
ซึ่งเขาต้องใช้เวลาที่สนามบินไม่ต่ำกว่า หก ชั่วโมงในการที่จะรอ
รอฟังว่าเที่ยวบินจะเปิดใช้บริการตามปกติเมื่อไหร่
ซึ่งจะออกเดินทางจากกรุงเทพไปยังลอนดอนช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ครับ
ส่วนทางด้านบริษัทการบินไทยก็มีการออกแถลงการฉบับล่าสุดออกมาค่ะ
คุณผู้ชม ระบุว่าขณะนี้ได้เปิดบริการเที่ยวบินไปยุโรปตามปกติแล้วนะคะ
ด้วยเส้นทางบินอื่นที่ไม่ได้บินผ่านน่านฟ้าปากีสถานเพื่อความปลอดภัย
เพราะว่ามีการใช้เส้นทางคืออ้อมบินอ้อมไปทางจีน
หลังจากที่สาธารณรัฐอิสลามปากีสถานมีการประกาศปิดน่านฟ้ากระทันหัน
จากสาเหตุความขัดแย้งระหว่างสาธารณรัฐอินเดีย
ซึ่งทางการบินไทยได้มีการยกเว้นค่าธรรมเนียม
สำหรับการเปลี่ยนแปลงบัตรโดยสารเส้นทางที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวด้วย
แล้วก็ระหว่างนี้ค่ะทางท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ก็ได้รับรองผู้โดยสารด้วยการเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟของว่าง
แล้วก็มีการประสานเรื่องข้อมูลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีการประสานกับทางกรมการขนส่งทางบก
รวมถึงให้แท็กซี่เข้ามาในบริเวณสนามบินเพิ่มเติม
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว

ซึ่งบรรยากาศเท่าที่ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปตรวจสอบมาเมื่อเช้านี้นะคะ
ก็บอกว่าความตึงเครียดมันก็ค่อยทุเลาลง
หลังจากที่ผู้โดยสารกลุ่มแรกประมาณนักสองร้อยคนนะคะ
เตรียมตัวที่จะเดินทางไปมอสโคที่ประเทศรัสเซีย
ซึ่งถือว่าเป็นเที่ยวบินไปยุโรปเที่ยวแรกเลยนะคะ
ที่ออกเดินทางเมื่อเช้านี้
นับตั้งแต่การบินไทยประกาศยกเลิกเมื่อวานค่ะ
ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างตึงเครียดที่ทั่วโลกจับตามองอยู่
เขาบอกว่าเป็นสถานการณ์ตึงเครียดที่สุดในรอบ สี่สิบแปด ปีของอินเดียและปากีสถานเลย
โจมตีขบวนกองทัพของอินเดีย
และหลังจากนั้น ยี่สิบหก กุมภาพันธ์กองทัพอากาศอินเดีย
ก็ส่งเครื่องบินรบเข้าไปที่ปากีสถาน

คือทางด้านของสถานทูตไทยที่กรุงอิสลามาบัตรเนี่ย
ก็ออกประกาศแจ้งเตือนชุมชนไทยที่จะไปสู่เส้นทางนะครับ
หลีกเลี่ยงการเดินทางไปเมืองอาซาจัมมูแล้วก็แคชเมียร์ด้วย

ก็มีการประกาศให้คนไทยที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
และนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าไปตอนเหนือของอินเดีย

แล้วก็สามารถที่ติดต่อกับทางสถานทูตได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ